ขอเสียง เอฟ ซี หน่อยค่ะ

กรี๊ดกันให้คอแตกไปเลยเพราะว่าอะไร
เพราะว่าวงการลูกทุ่งของเรานอกจากมี

นักร้องสาวแสนสวยเรายังมี
นักร้องสาวหน้าหล่อเสียงดี

มาเริ่มกันที่คนแรกเรียกอย่างนี้แล้วกัน
สาวหล่อสาวหล่อเสียงหวาน

ศิลปินจากค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดนั่นเองค่ะ

นางฟ้าตาน้ำพึ่ง

โอ้โหหล่อโอป้าอยู่นะ

ไมค์ทองคำซีซั่นสองคุณดูคุณ
ดูแววตาลีลาท่าทางการอ้อนแม่ยกแม่ยกเขาสิคะ

ที่เป็นเต็มไปด้วยคุณภาพจริง

อกจากจะเป็นนักร้องแล้วปัจจุบันไม่ธรรมดานะจ๊ะ
เปิดคอร์สสอนร้องเพลงลูกทุ่งลูกกรุงสตริงแล้วก็ยุคเก้า
ศูนย์ไปเลยจ้ะพี่ ดิฉันว่าจะเออเลิศอยู่นะ
ไปวอร์มคอไปให้คุณนัทเขาสอนร้องเพลง

อีกคนนะคะคุณผู้ชมสาวหล่อเสียงดีคุณเจี๊ยบมิสาคนนี้ดังมากนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงแต่งเพลงเล่นกีต้าบอกเลยนะคะ

และถ้าพูดถึงเพลงฮิตของเธอก็ต้องยกให้เพลงนี้ค่ะใจ
เมื่อเมื่อพ่อแฟนเก่า นี่ แมนจังสั้นเลยนะคะ ยอดวิวสูงถึง สิบเอ็ด ล้านวิวค่ะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะ ใจสั่น เมื่อพ่อแฟนเก่า ค่ะ
นอกจากนี้นะคะเธอยังอยู่เบื้องหลังความเสร็จของศิลปินอีกหลายคนนะคะ
อาทิเช่นคุณตายอรไทยแค่คนคุยนะคะ

รวมไปถึงคุณกวางจิรพันธ์นะคะซึ่งหนึ่งคู่จิ้นเลย

ปัจจุบันเนี่ยค่ะคุณเจี๊ยบนิสาเป็นครูที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ความสามารถรอบด้านจริงค่ะ

แล้วก็อีกหนึ่งสาวหล่อนะคะคนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ
กับสาวหล่อเสียงดีน้ำเตยสแบงเบ

หรือที่ใครหลายคนคุ้นชินกับน้ำเตย
ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแบบนี้

ประมาณนั้น ให้เราจะร้องก็ไม่ได้
ต้องเรือน รู้ว่าร้องหลบลิขสิทธิ์แล้ว

ว่ายอดวิวเพลงนี้ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านวิว

ศิลปินแห่ร้องนะโคเวอร์กันเยอะมาก
เรียกว่าแจ้งเกิดเป็นศิลปินลูกทุ่งสาวหล่อ
ได้แบบเต็มภาคภูมิไปเลยคุณผู้ชมค่ะ

แต่ละคนเนี่ยอุ้ยเก่งมากเลยนะคะเอออะเมื่อกี้ นิดนึง ร้องเพลงแบบว่า ค่ะ ชอบ แบบนี้ ก็ชอบ ที่เป็นแบบนี้ สุดยอด บอกแล้วตั้งด้อมเป็น เอฟ ซี ได้เลยทั้ง สามคนนะที่ฉัน่ ชอบ มากเลยนะคะเพลงเขาก็ฮิตเสียงร้องเขาก็เพราะเออ ใช อ๋อ
ชอบชอบ
คือถูกใจไปหมดแหละคนไหนก็ได้ว่างั้นเถอะนะฮะ